เป็นภาพที่สะเทือนใจแล้วก็มีความ

ข่าวนี้เนี่ยน้องปุ้ยโปรยไปแล้วให้เห็นภาพไปแล้ว
ก็คือมีหนูน้อยมากับแม่

แล้วคุณลุงท่านทำแบบนี้ฮะเนี่ยครับคุณผู้ชมดูนะฮะ
คือกำลังแจกกำลังแจกคุณแม่ก็ง่วนแจก
หนูน้อยก็นะฮะเอาอาหารใส่ถุงปรากฏว่ามาแล้วครับ
คุณลุงท่านนี้มาแล้วครับดูท่านเดินมานะครับ
หนูน้อยหันไปเอาน้ำใส่ถุงแล้วหันไปเจอนะ
เนี่ยฮะคือมีคนมารออยู่เยอะเลยคุณลุงเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
แล้วก็พอใส่ของใส่ของครบจำนวนเสร็จปั๊บเนี่ย
น้องคนนี้หันหลังไปให้ ดูนะครับคุณตาจะไปแล้วคุณตา
หนูเอ้ยหนูลุงขอบคุณนะลูก
โอ้โหภาพนี้คุณผู้ชมฮะคือ
เห็นภาพแบบนี้เขาบอกว่าเห็นแล้วหดหู่
เขาเรียกคุณตานะในนั้นตายกมือไหว้ลูกชายสาธุ
ขอให้หนูเติบโตเป็นคนดีของสังคมนะลูก
คนลำบากมีเยอะมากเรายังโชคดีที่มีข้าวกินมีงานทำอยู่
บางคนก็บอกว่าเชื่อว่าตัวเล็กตัวเล็กคือหนูน้อยคนนี้
เติบโตเป็นคนดีแน่นอนคนไทยไม่ทิ้งกัน
บางคนบอกว่าพูดอะไรไม่ออกได้แต่จุก
รัฐบาลทำอะไรอยู่มีประชาชนเท่านั้นที่ช่วยเหลือกันเอง
นี่ฮะที่ผมบอกว่ามันมีทั้งความอิ่มเอมใจที่คนไทยช่วยกัน
แล้วมันก็มีความหดหู่อยู่ในนี้นะฮะ
การที่คุณตาเนี่ยเดินเห็นไหมครับดูดูท่านเดินนะฮะ

โอ้โหเดินจะพยุงตัวเองไม่ไหวนะครับอาจจะเป็นด้วยความชะลาด้วย
นี่ครับพอได้รับของเสร็จหันมาไหว้เด็ก
คือแบบคือถ้าเป็นผู้ใหญ่นะขอให้เจริญเจริญนะลูก
สถานหัวใจนะเจอแบบนี้ทุกวันเลยเรา
ใช่นี่คนไทยก็ต้องช่วยกันเองแบบนี้ นะคะ ใช่ครับ